คุณผู้ชมหลายต่อหลายครั้งนะคะที่เราอ่านข่าว
คนที่ใช้คำว่าหากินในคราบผ้าเหลือง
อย่างเช่นถึงขั้นมีการเรียกคนมาแบบบินทบาท

แต่ว่าก็เนื่องจากเรียกว่าชีวิตประจำวันของคนกรุงมันรีบเร่ง
คือทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมดแล้ว
เวลาไหนจะรถติดไหนจากการเดินทางอีก
ก็เลยมีกลุ่มคนที่ใช้ช่องทางแบบนี้นี่แหละค่ะมาหากิน
หากินเอากับศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
คุณผู้ชมเราไปติดตามรายงานเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
ภาพของเหล่าพระสงฆ์ที่ยืนบินทบาทหน้าแผงขายอาหารตามสถานที่ต่างๆ
คือภาพที่ชินตาสำหรับพุทธศาสนิกชนในเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบในความศรัทธา
ก่อให้เกิดกลุ่มที่แสวงหาผลประโยชน์หรือที่เรียกว่าบิณฑบาตเวียนในลักษณะพุทธพาณิชย์
ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตลาดสดย่านถนนอินธรรมระ
พบว่ามีพระสงฆ์ยืนรับบาทอยู่ข้างร้านขายอาหารที่จัดไว้สำหรับใส่บาตรโดยเฉพาะ
โดยขายชุดละสี่สิบบาทและเมื่อชาวบ้านนำอาหารมาใส่บาทแล้ว
พระจะนำของทั้งหมดใส่ในตะกร้าที่ทางร้านเตรียมมาวางไว้
จากนั้นร้านจะนำของกลับไปเวียนขายอีกรอบ โดยทีมข่าวเฝ้าสังเกตอยู่จนถึงแปดโมงเช้า
ก็ไม่พบว่าพระสงฆ์รูปนี้จะเดินทางกลับไปยังวัด และยังยืนบิณฑบาตที่ร้านดังกล่าวอยู่ต่อไป
จนกระทั่งผ่านไปสามสิบนาทีพระและคนขายได้คุยอะไรกันสักอย่าง
ก่อนที่พระจะเดินไปเข้าห้องน้ำที่ร้านค้าแห่งหนึ่งและออกมานำบาทใส่ย่าม
ก่อนจะเดินออกจากแผงแต่ไม่มีการนำอาหารกลับไป
ทีมข่าวได้สะกดรอยตามและพบว่าพระได้เดินขึ้นรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ให้ไปส่งที่หน้าสถานีตำรวจนครบานบังซื้อ
จากนั้นได้ขึ้นรถเมย์ไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฝั่งโรงพยาบาลราชวิถี
ก่อนที่พระเป้าหมายจะขึ้นรถเมษายห้าสามเก้าอนุสาวรีชัยอ้อมน้อย
ทีมข่าวจึงแฝงตัวขึ้นไปบนรถเมล์โดยไม่ทราบว่าจุดหมายปลายทางที่พระรูปดังกล่าวลงนั้นคือที่ใด
มาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเมื่อรถเมย์จะเลี้ยวเข้าอู่
พระรูปนี้ได้ตัดสินใจลงจากรถและเรียกรถแท็กซี่ให้ไปส่งยังจุดหมาย
กระทั่งรถได้ขับเข้าที่อำเภอสามพานจังหวัดนครปฐม
ก่อนที่รถจะเลี้ยวเข้าไปในซอยแห่งหนึ่งและปลายทางอยู่ที่วัดเดชานุสร
ในเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาก่อนที่พระจะเดินลงหายเข้าไปทางด้านหลังวัด
ซึ่งมีกุฏิอยู่หลายหลัง ทีมข่าวจึงตัดสินใจเข้าไปสอบถามจากพระรูปหนึ่ง
พร้อมกับเปิดเผยว่าวัดมีพระสงฆ์อยู่แค่สี่รูป
และได้มีพระจากประเทศกัมพูชาจำนวนสิบรูปมาขอเจ้าอาวาสจำวัด
โดยไม่ทราบว่าเป็นพระจริงหรือไม่ รวมถึงไม่ทราบว่าพระกัมพูชานั้นบิณฑบาตอยู่ที่ใด
แต่โดยปกติแล้วพระที่วัดจะเดินบินทบาทในพื้นที่
โดยเริ่มตั้งแต่ตีห้าครึ่งและกลับวัดไม่เกินเจ็ดโมงเช้า
ชาโดยตรง มาจากกัมพูชาโดยตรงเลย เขามามากันทำไมเยอะแยะ ครับผม เอามารับบาตรดีหาตังค์หาใจใช้
เอ้าแล้วทำไมบ้านเขาเขาไม่รับบาตรบ้านเขาหลวงพี่ รับบาตรอยู่ได้แต่ข้าวครับ
เวลาเวลาเข้าพรรษาเขาเขาเขาไม่ได้จำภาษาอยู่กับเรานะ

จากการพูดคุยกับพระรูปนี้
ทำให้ทีมข่าวทราบว่าในแต่ละปี
จะมีพระจากประเทศเพื่อนบ้านมาขออาศัยอยู่ที่วัด
เพื่อใช้สำหรับจำวัดและออกไปบินทบาทตามสถานที่ต่างๆ
พร้อมกับรับปัจจัยจากพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
และเมื่อถึงช่วงเข้าพรรษาแล้ว
พระเหล่านี้จะเดินทางกลับประเทศพร้อมด้วยปัจจัยที่ได้มา
และจะกลับมาประเทศไทยอีกครั้งเมื่อออกพรรษา
นี่คือข้อเท็จจริงเพียงบางส่วนที่ทีมข่าวลงพื้นที่
หลังพบพิรุษจากพฤติกรรมที่หากินแสวงหาผลประโยชน์
ของพระพิสุสงฆ์บางรูปที่ร่วมกับพ่อค้า
บนความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
น่าตกใจนะครับเพราะว่าคือเราก็เห็นข่าวแบบนี้
รายวันนี่คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาบอกเหมือนกันว่า
ที่ทุ่งสงศ์ก็มีเหมือนกันที่พระบินทบาทอยู่กับที่
คือไม่เดินไปไหนเลย อืม อันนี้ก็น่าตกใจเพราะว่าเดินทางมาไกลพอสมควรนะ
ใช่ค่ะนครปฐมสะกดรอยตามนี่โอ้โหจากนครปฐมมาแถวนี้ไม่ใช่ใกล้เหมือนกันนะ
ตกใจมากเพราะต่อรถสามสี่ต่อแล้วยังไม่ถึงสักที
ใช่ครับช่วยกันตรวจสอบด้วยแล้วกันนะครับ